ส่วนเรื่องของข้อกำหนดข้อที่ ยี่สิบเก้า พรกฉุกเฉินเนี่ยนะคะ
ก็ต้องบอกว่ายังคงเป็นแรงกระเพื่อมของความเคลื่อนไหวในสังคม
วันนี้มีสื่อมีประชาชนแล้วก็ทนายความ
ไปร้องสารแพ่งเพิกถอนข้อกำหนด ยี่สิบเก้า นะคะ พรกฉุกเฉินนะคะ
โดยย้ำว่าสื่อนั้นมีจริยธรรมและเสรีภาพค่ะ
นี่เป็นช่วงเวลาตอนสิบโมงเช้าที่ศาลแพ่งค่ะ
ภาคีนักกฎหมายสิทธิมนุษยชนพร้อมด้วยตัวแทนสื่อมวลชนและทนายความค่ะ
ได้นำเอกสารไปร้องต่อสารแพ่งรัชดา
ยื่นฟ้องพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีค่ะ
กรณีออกข้อกำหนดฉบับที่ ยี่สิบเก้า
ฉบับที่ ยี่สิบเก้า นี้ก็คือ
ให้อำนาจกศธช ตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ต
ผู้ที่โพสต์ข้อความอันอาจทำให้เกิดประชาชนเกิดความหวาดกลัวนะคะ
ซึ่งเป็นการออกคำสั่งโดยขัดต่อรัฐธรรมนูลแห่งราชอาณาจักรไทย
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ
ตัวแทนทนายความเนี่ยนะคะบอกว่า
การยื่นฟ้องนั้นเพื่อให้ศาลพิจารณาการออกคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวค่ะ
และขอให้นัดไต่สวนคำสั่งดังกล่าว
เนื่องจากไม่มีการระบุความหมายที่ชัดเจน

ส่วนการให้อำนาจกศธชระงับสัญญาณอินเทอร์เน็ต
เป็นการเข้าข่ายผิดบทบัญญัติจำกัดสิทธิเสรีภาพ
โดยเฉพาะการให้อำนาจกศธชเป็นผู้ดำเนินการ
จะทำให้ประชาชนไม่มีช่องทางยื่นหนังสือ

ขณะที่ตัวแทนสื่อมวลชนได้ย้ำจุดยืนของสื่อมวลชนค่ะ
บอกว่าสื่อนั้นปฏิบัติหน้าที่
โดยยึดในหลักจริยธรรมมาโดยตลอดไม่เคยบิดเบือน
ซึ่งที่ผ่านมาสื่อมวลชนนำเสนอความจริงทุกอย่าง

ที่ประชาชนหวังพึ่งสื่อเพื่อขอความช่วยเหลือ
แต่กลับถูกปิดกั้นและนำกฎหมายมาควบคุม
ก็จะยิ่งทำให้ประชาชนไม่กล้าร้องขอความช่วยเหลือ
ท้ายที่สุดแม้ว่าจะมีผู้เสียชีวิตที่บ้าน
ก็จะไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วยเพราะกลัวความผิดค่ะ